มาติดตามเหตุใหญ่ จากเหตุเมื่อวานนี้นะฮะที่เป็นอุบัติเหตุสลดนะครับ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุรถบัตรกระถิ่นกำลังข้ามทางรถไฟที่ฉะเชิงเทรา
แล้วก็ถูกรถไฟชนมีผู้เสียชีวิตกระเด็นออกนอกรถบัตรเกลือนทางรถไฟเลยนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปยอดกันสักนิดนึงเพราะว่ายอดตามสื่อต่างตอนนี้เสนอว่าสิบแปดศพสำหรับเหตุสลดนี้
แต่ว่าล่าสุดออกมาเป็นข้อมูลว่ามี สิบเจ็ด ศพเพราะอะไร แต่ดูคลิปนี้ก่อน
เพราะว่าเขามีการเปิดคลิป ช่วงของการเกิดอุบัติเหตุแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ
รถบัตรคันนี้กำลังข้ามทางรถไฟ แล้วรถไฟมาพอดี
ทำให้ชนเข้ากับหัวรถบัตรจนรถบัสเนี่ยมันสะบัดแรงและเชื่อว่าการสะบัดของรถบัสอย่างแรงเนี่ยแหละฮะ
ทำให้มีผู้โดยสารในรถบัสเนี่ยถูกกระแทกและบางคนกระเด็นออกมานอกรถบัสจนเสียชีวิต
อยู่ขอบทางรถไฟนะครับเป็นรถบัสของคณะกฐินหนุ่มสาวโรงงานห้าสิบเจ็ดคน
เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการจะไปทอดกระถิ่นที่วัดบางปลานัก
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราก็ออกจากสมุทรปราการเนี่ยหกโมงครึ่ง
เพราะว่าคนที่โรงงานแห่งนี้เขาจะไปทอดกระถิ่นที่ฉะเชิงเซาเป็นประจำ
ไปวัดเดิมกันเป็นประจำทุกปีนะฮะ
เพราะว่าเป็นวัดที่มีคนรู้จักพาไปออกเดินทางหกโมงครึ่ง
มาถึงจุดตัดทางรถไฟตรงนี้ที่ฉะเชิงเทราเนี่ยแปดโมงห้านาทีของเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
รถบัสพยายามที่จะขึ้นไปบนรางรถไฟจะข้ามรางรถไฟให้ได้
ขณะนั้นรถไฟบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ผ่านมาพอดีเปิดหวูดเสียงดัง
ทางรถไฟเขาบอกพยายามจะหยุดรถแต่มันหยุดไม่ทันหรอกนะฮะ
ก็เลยชนเข้ากับส่วนหัวของรถบัตรและเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุนะครับพบร่างผู้เสียชีวิต
กระเด็นจากรถบัสเนี่ยกระจัดกระจายคนบาดเจ็บถูกรีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรแล้วก็โรงพยาบาลบ้านบ้านโพเสียงร้องไห้เนี่ย
ระงมเลยคุณ เออเป็นเหตุที่เกิดขึ้นที่น่าสลดใจจริงๆนะครับ ค่ะ
แล้วก็ในช่วงของการเคลียร์พื้นที่เนี่ย
ทีมข่าวก็ไปพบไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
กำลังเดินเก็บต้นกระถิ่นที่มันตกอยู่ตรงรางรถไฟ
เก็บทั้งต้นกระถิ่นเก็บทั้งไม้ปักเงิน
มันกระเด็นหล่นเต็มทางรถไฟไปหมดเลยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับผู้ชายคนนี้เนี่ย
พี่เสื้อฟ้าคนนี้ ผู้ชายคนนี้นะฮะ
ก็บอกว่าเป็นคนของวัดบางปลานัก ที่กลุ่มกฐินหนุ่มสาวเนี่ย
กำลังจะไปทำกระถิ่นไปทอดกระถิ่น
แล้วก็ทางวัดกำลังรอรับกระถิ่นจากคณะคณะนี้อยู่
พอเขาทราบข่าวก็เลยออกมาช่วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในการทั้งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ แล้วก็รีบเดินเก็บต้นกระถิ่น

เขาเชื่อบอกว่าเงินบุญเหล่านี้เงินกระถิ่นเหล่านี้เนี่ย
เป็นเจตนาบรมสุดท้ายของกลุ่มผู้เสียชีวิต
เขาก็เลยต้องมาเก็บเพื่อให้เงินกลายเป็นเงินบุญให้ได้ที่สุดนะครับ
ฟังเสียงพี่เขาฮะ พี่เดี๋ยวถ่ายนะ เหลือแค่นี้เลย เราไม่กล้าเก็บเลยเราก็ยังไม่กล้าเคลียร์ ให้ออกมาก่อนก็ได้พี่ เพราะซาก
ชิ้นส่วนคนมันเยอะไง ใช่ไหม รอ อ๋อพี่พี่รอรับกระถินอยู่ ผมรอรับกระถินอยู่ เขาเขาเขาแจ้งมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นเงินส่วนหนึ่งในการที่คณะกฐินจะไปทำบุญกันนะฮะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้บุญกัน
พี่คนนี้ก็เลยเก็บให้เพื่อจะนำไปที่วัดนะครับ

ภายหลังมีการเคลียร์พื้นที่มีการตรวจสอบรายชื่อของผู้ได้รับบาดเจ็บ

ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอข่าวออกมาว่าผู้เสียชีวิตอาจจะถึงยี่สิบศพ
แต่ว่าพอมีการตรวจพิสูจน์ศพเรียบร้อย
เพราะว่าศพของผู้เสียชีวิตนะฮะก็ถูกนำไปไว้ที่สุสานสมาคม
งเคราะห์การกุศลฉะเชิงเศร้า
มีการตรวจสอบรายชื่อของคนที่อยู่ในคณะนี้ทั้งหมด
พบว่าผู้เสียชีวิตจากที่มีรายงานออกมาก่อนหน้านี้
ว่า ยี่สิบ ศพบ้างละ สิบแปด ศพบ้างละ
ล่าสุดนะครับทีมข่าวเช็คแล้ว
ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้คือ สิบเจ็ด ศพ
เป็นผู้ชายแปดศพ และเป็นผู้หญิงเก้าศพ
ก่อนหน้านั้นมีการรายงานว่าเป็นผู้หญิงสิบศพ
แต่ที่ลดจำนวนลงเหลือเก้าศพเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

คือมันมีชิ้นส่วนศพที่เหมือนขาดออกจากกัน
คือจังหวะที่รถไฟไปชนเนี่ยมันเกิดแรงเหวี่ยงใช่ไหมคะ
คนที่โดยสารมากับรถทัวร์ก็กระเด็นกระดอนออกมาจากรถ
แล้วบางคนเนี่ยร่างไปกระแทกพื้นชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
ก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าแต่ละชิ้นส่วนคือร่างเดียวกันหรือเปล่า
คือมีศพผู้หญิงร่างหนึ่งขาดครึ่งท่อน

พอตรวจพิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้วนั่นคือศพเดียวกัน
ก็เลยมีการลดจำนวนของผู้เสียชีวิตเป็น สิบเจ็ด ศพนะครับ
ย้ำว่าชายแปดศพแล้วก็หญิงเก้าศพนะครับ
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือคนขับรถบัตร
ส่วนผู้บาดเจ็บมีทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะฮะ
กู้ชีพกู้ภัยก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปไว้ที่สุสานสมาคมสงเคราะห
การกุศลฉะเชิงเซาเพื่อตรวจสอบรายชื่อ
เพื่อนผู้เสียชีวิตเองคนที่รอดชีวิต

รวมถึงคนที่อยู่ที่โรงงานที่สมุทรปราการ
และไม่ได้เดินทางไปร่วมทำกระถิ่นร่วมทอดกระถิ่นด้วย
ก็ต่างโพสต์ไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็บรรยากาศที่โรงงานก็ค่อนข้างเงียบเหงา
บางคนก็บอกว่าเกือบจะไปกับคณะนี้แล้ว
เกือบจะชะตาขาดแล้วนะฮะแต่มีติดธุระ

แล้วก็คณะกฐินจะไปที่วัดที่ฉะเชิงเซาแบบนี้เป็นประจำทุกปี
ยังไงก็ตามก็ขอไว้อะไรให้กับเพื่อนด้วยนะครับ

บรรยากาศวันนี้นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่

ปรากฏว่ามีชาวบ้านมีการจัดก๋วยเตี๋ยว
ไก่ยี่สิบถ้วยพร้อมกับอาหารคาวหวานนะคะ
เป็นเครื่องเส้นไหว้ให้กับผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่ขนส่งทางบกค่ะ

เพื่อจะนำไปดูว่าจะสามารถช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิต
และคนที่ได้รับบาดเจ็บส่วนใดอย่างไรได้บ้าง

เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกข้อไหนบ้าง
คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครนะคะ

พูดถึงสาเหตุเป็นประเด็นหลักแล้วก็เป็นประเด็นใหญ่เลย

กระแสข่าวบอกว่าก็รถทัวร์กระถิ่นเปิดเพลงมาเสียงดัง
ทำให้ไม่ได้ยินหวูดของรถไฟอันนี้เป็นประเด็นหนึ่ง
ประเด็นที่สองตรงนี้คือไม่มีไม้กั้น
การรถไฟแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ว่าเป็นทางลักผ่านก็เลยไม่มีไม้กั้น

แล้วปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยสัญญาณไฟเตือนก็ใช้การไม่ได้อีกค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นสาเหตุคุณเห็นไหมรกเชียร์นะคะ
ย่าขึ้นมารกทึบเลยนะคะ
ก็เลยวันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเศร้า
สั่งการให้ในอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
มีการไปควบคุมการปรับภูมิทัศน์บริเวณสถานีรถไฟคลองแขวงกลั่น
นะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าร่าย่ารกทึบหรือเปล่า
ก็เลยทำให้รถทัวร์เขามองไม่เห็นรถไฟ
อันนี้เป็นการคาดการณ์อีกหนึ่งสาเหตุนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่อบตบางเตยแล้วก็อบตบ้านโพ
มีการนำรถแบ็คโฮลมา
แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ตัดตกแต่งกิ่งไม้มีการถางย่านะคะ
ช่วยกันปรับภูมิทัศน์บริเวณนี้เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกค่ะ
ความคืบหน้าของคดีความนะคะพลตำรวจตรีชวลิตสวัสดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรฉะเชิงเซาบอกว่า
คือวันนี้มีการส่งพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำคนเจ็บคนที่รอดชีวิต
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงงานจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกคือไม่ต้องเดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเซาไง
ไปถึงสมุทรประการเลยนะคะสำหรับตำรวจ
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนกับเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก
ก็จะไปตรวจสอบรถบัตรคันที่เกิดเหตุ
เพื่อตรวจสอบเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยของตัวรถ
ไม่ได้วิ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะคะความเร็วนะสี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ทีนี้แหละครับเรื่องของจุดตัดผ่านทางรถไฟจุดลักผ่านอะไรเหล่านี้นะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะนายศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ
ก็มีการเปิดเผยออกมาบอกว่าตอนนี้สำหรับจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
ได้สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางด้านของกรมการขนส่งทางบก
ได้มีการเข้าไปตรวจสอบให้เรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็พบว่าจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นทางลักผ่านที่ผิดกฎหมาย
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าทีนี้ผมสั่งการให้การรถไฟเลย
ให้ไปตรวจสอบจุดผ่านทางจุดตัดทางรถไฟ สองพันแปดร้อย กว่าแห่ง
ให้ไปตรวจดูภูมิทัศน์ซะว่ามันมีความปลอดภัยแค่ไหน
แล้วก็มันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินรถไฟ
ต่อการเดินรถที่ขับผ่านไปผ่านมาเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอีก
และที่สำคัญจุดลักผ่านผิดกฎหมายคุณ
ค่ะ หกร้อยกว่าแห่งอย่างที่อาจารย์สุภาพรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไปเนี่ย

ผมสั่งการทันทีต้องทำให้ถูกต้อง
อันไหนไม่ถูกต้องไม่ปลอดภัยมันต้องยกเลิกจุดตรงนั้น
แล้วก็ผมให้ทำงานร่วมกับทางด้านของจังหวัดเขา
ทุกจังหวัดทั่วประเทศผู้ว่าต้องลงไปสำรวจตรวจสอบ
อันนี้ถ้าผู้ว่าลงไปสำรวจตรวจสอบเท่ากับคมนาคม
เขาต้องทำงานร่วมกับมหาดไทยด้วย
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ
แล้วเขาบอกโอ้โหตั้งแต่ปีห้าแปดถึงปีหกสองเนี่ย
มีอุบัติเหตุรถไฟจำนวนถึง สามร้อยแปดสิบสาม ครั้ง

ตามจุดตัดผ่านต่างนี่แหละฮะ
มีผู้เสียชีวิตร้อยกว่าราย
เฉลี่ยในแต่ละปีเกิดอุบัติเหตุจุดตัดเสมอระดับปีละประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง

นี่รัฐมนตรีคมนาคมสั่งการเลยนะฮะ
ทีนี้ด้วยความเคารพสำหรับญาติของผู้วายชน

นอกจากจะมีความสูญเสียกลายเป็นโศกนาฏกรรมถึง สิบเจ็ด ศพแล้ว

สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
โดยเฉพาะรถไฟที่มีจุดตัดกับถนน

ขอเถอะครั้งนี้ให้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ

น่าสนใจว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

เราลงพื้นที่นะมีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเชื่อแบบนี้ว่าน่าจะเป็นเพราะว่า
รถบัตรกระถิ่นเปิดเพลงเสียงดัง
ก็เลยทำให้ไม่ได้ยินเสียงหวูดของรถไฟนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณสนอสุขสำอาง

ลุงตึงเนี่ยแกนั่งอยู่บริเวณภายในร้านค้า
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณแปดสิบเมตรเท่านั้นนะคะ

เห็นชัดเจนกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นลุงนั่งอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงรถบัตรขับผ่านหน้าร้านไป
รถนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงเพลงแดน

ลุงยังมองตามไปเลยโอ้เปิดเพลงเสียงดังจัง
ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังขึ้น
แล้วดังถี่หลายต่อหลายครั้ง

คิดในใจรถบัตรขับไปแบบนี้เดี๋ยวต้องโดนแน่

สิ่งที่คิดไว้ก็เป็นจริงตามคลิปนี้นะคะ

ม้าเหล็กรถไฟชนกับรถบัตรกระถิ่นจริง
ตามที่ลุงตึงแกนึกครับมีชาวบ้านในจุดเกิดเหตุ
อีกหลายคนที่ก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

สันนิษฐานข้อสันนิษฐานคล้ายกันค่ะ
ว่าอาจจะเป็นเพราะรถบัตรเปิดเพลงเสียงดังเกินไป

จุดนี้ก็ไม่มีไม้กั้น
สัญญาณไฟเตือนให้ระวังรถไฟก็ดันไม่ทำงานนะฮะ
ก็เลยทำให้คนขับอาจจะไม่ได้ระวังตัว

อาจจะรกทึบต่างด้วยนะคะประกอบกับหลายสาเหตุ
การทางรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าจุดนี้
เป็นทางผ่านที่ยังไม่ได้รับการอนุญาต
ให้เป็นการตัด ผ่านทางรถไฟสามราง

ใช่แม้ว่าพนักงานขับรถไฟ
ปฏิบัติตามข้อบังคับโดยการเปิดหวูดเตือน

ทำให้ไม่สามารถหยุดขบวนรถได้ทัน
รถใหญ่ต้องมีระยะเบรกทั้งนั้นนะคะ
เอาเป็นว่าคือรถไฟเขายืนยันบอกว่า
เป็นจุดตัดทางรถไฟที่ผิดกฎหมายละหนึ่ง
แล้วก็สองเจ้าหน้าที่ที่ขับรถไฟขบวนนี้
เขาทำตามหน้าที่อย่างสุดความสามารถด้วยเหมือนกัน
ค่ะโดยขบวนรถไฟแต่ละขบวนนะคะ
อันนี้การทางรถไฟแห่งประเทศไทยชี้แจงต่อนะคะ
เขาบอกว่าโดยขบวนรถไฟแต่ละขบวน
หากวิ่งมาด้วยความเร็วประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าใช้วิธีการเบรกปกติจะมีระยะในการเบรกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ซึ่งไกลนะ แต่ทางนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ลากมาด้วย
ซึ่งก็จริงค่ะคือถ้าเกิดว่ายิ่งหนักมากยิ่งเบรกยาก

ใช่ค่ะดังนั้นขบวนรถสินค้าส่วนใหญ่
วิ่งด้วยความเร็วไม่เกินเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพื่อให้รถง่ายต่อการเบรกอันนี้คือหลักฟิสิกส์นะคะ
คุณผู้ชมน่าสนใจค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
กรมการขนส่งทางบกรายงาน
ออกมาฟันแล้วนะฮะฟันสามข้อหาสำหรับรถบัสนะฮะค่ะ
ใช่ รายงานบอกว่ารถบัสโดยสารคันดังกล่าวเนี่ย
เป็นรถโดยสารไม่ประจำทางหมายเลขทะเบียนสาม
พระนครศรีอยุธยาบรรทุกผู้โดยสารเป็นพนักงานบริษัท
จำนวน ห้าสิบเจ็ด รายออกจากจังหวัดสมุทรปราการ
นาฬิกาสามสิบนาทีพนักงานขับรถชื่อนาย
บุญส่งสวนยิ้มใบอนุญาตขับรถทุกประเภทชนิดที่สอง

ออกโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการ
วันที่ออกใบอนุญาตก็คือ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
วันสิ้นอายุคือ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้า
แต่ คนขับรถทัวร์เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
อันนี้ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคนขับรถด้วยนะฮะ
ค่ะส่วนที่เกี่ยวกับตัวรถคุณผู้ชม
รถคันนี้เข้าตรวจสภาพครั้งสุดท้ายวันที่แปดตุลาคมปีหกสอง
โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันสิ้นอายุภาษีคือ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปลว่า ภาษีขาดใช่ไหม เอางี้
ง่ายสามข้อหาที่เขาตั้งไว้คือหนึ่งบรรทุกเกินจำนวนที่นั่ง ค่ะ
ใช้รถไม่ชำระภาษีนี่คือเรื่องของภาษี
ไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงด้านความปลอดภัย
นี่สามข้อหาที่กรมการขนส่งทางบก
แล้วก็ขนส่งจังหวัดฉะเชิงเซาเขาเข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้นนะ
ครับ แล้วจะบอกว่า ทันโทษนะความซวยอีกประการหนึ่งคือ

ขออภัยสามสิบกันยาหกสี่นะคะบริษัทสินมั่นคงประกันภัยนะคะ
เมื่อเวลาแปดนาฬิกาห้านาทียี่สิบเจ็ดวิ
ในวันที่เกิดเหตุเขาใช้ความเร็วอยู่ที่ สี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่พบว่าขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะฮะ
ทีนี้จากการตรวจสอบทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมในส่วนของผู้ประกอบการรถบัสคันดังกล่าว
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปมีความผิดสามข้อหา
โดนโทษปรับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คือบรรทุกผู้โดยสารเกิน
ขาดการชำระภาษีประจำปีและขับรถไม่เป็นไปตาม
มาตรฐานความปลอดภัยแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของบนรถทอดกระถิ่นที่มีเสียงดังเปิดเพลงดัง
คนบนรถที่รอดชีวิตมาก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน

รีบตะโกนบอกคนขับคนขับคงไม่ได้ยิน
เพราะว่าบนรถมีน้องคนหนึ่งที่รับหน้าที่มีอาชีพเป็นดีเจ
ในการเปิดเพลงบนรถบัตรก็อยู่บนรถด้วย

นี่เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นก็ต้องตรวจสอบกันต่อ
แนวทางในการแก้ไขของทางการรถไฟเขาด้วยนะครับ